เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนางสาวนัทนิชาต่อพันธ์
และยังมีรถถูกชนท้ายติดกันได้รับความเสียหายอีกสามคัน
เหตุเกิดบริเวณทางหลวงกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางปะอิน พื้นที่ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ให้การว่าขณะขับรถจะออกสายธัญบุรีได้ทำเหรียญตกพื้นจึงได้ก้มเก็บ
และเมื่อเงยหน้าขึ้นเห็นรถชะลอตัวอยู่จึงเบรกรถไม่ทัน
และได้ชนกับรถคันที่อยู่ด้านหน้าติดต่อกันเสียหายดังกล่าว
ตำรวจจึงนำตัวคนขับไปดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาท
และประสานประกันภัยมาแยกรถออกไป
ที่อ่างทองเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนางสาวนันทพรสายวิจิตรซึ่งนอนหมดสติ
อยู่กลางถนน สภาพเลือดอาบใบหน้า จากเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน ที่บริเวณถนนวิเศษบางจากสายใน หมู่ที่ เจ็ด ตำบล สี่ร้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
สอบสวนทราบว่านางสาวนันทพรได้ขี่รถจากบ้านที่อำเภอวิเศษชัยชาญเพื่อมุ่งหน้าไปรับลูก
และช่วงที่กำลังจะเลี้ยวข้ามถนนเพื่อเข้าซอยได้มีรถของเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีที่ขี่ตามมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนเข้าบริเวณกลางรถอย่างแรงจนทำให้บาดเจ็บทั้งคู่
โดยนางสาวนันทพรอาการสาหัส ซึ่งตำรวจได้เก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ทางการสเปนยังคงเดินหน้าสอบสวนหาสาเหตุรถไฟโดยสารชนแนวกั้นชานชาลาในสถานีแฟรนเซียของเมืองบาร์เซโลนา โดยล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการของสเปนระบุว่าจะต้องมีการส่งข้อมูลจากกล่องดำของรถไฟขบวนดังกล่าวมาให้คณะกรรมการสอบสวนเพื่อค้นหาสาเหตุ
เหตุรถไฟชนแนวกั้นชานชาลาในสถานีแฟรนเซีย เกิดขึ้นวันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วน ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ ห้าสิบสี่ คน ในจำนวนนี้ หนึ่ง คนอาการสาหัส
ขณะที่รถไฟขบวนดังกล่าวเสียหายที่บริเวณหัวรถไฟและระหว่างตู้โดยสารขบวนแรกกับตู้ที่สอง รายการต่อไปติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกับคุณชัยรัตน์